ทีนี้พาทั้งสองท่านแล้วก็คุณผู้ชมไปเที่ยวเวนิสดีไหมคะ
ไปไหมคะ เวนิส เอาเมื่อไหร่ดี
จะไปเลยไหม เวนิสเมืองไทยค่ะ ไปเลยไปเลยไป เลย

ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
ไปไหมคะไปดูบรรยากาศก่อนไหม

มันใช่คลององค์อ่างที่เดียวกับที่ผมเคยรู้จักหรือเปล่าครับ

ชัวร์เลยนะคะใช่เลยใจกลางนี่แหละค่ะ
กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานี่แหละ
สักครู่ได้ยินในสตูดิโอกระซิบว่า

แล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้นะว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยใช่มันชิลไหมแล้วตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วด้วยอะเดินไปชิม อยากจะให้ทุกทุกคลองเป็นเป็นแบบนี้เนาะ
ไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนแบบนี้นะคะเป็นไงล่ะบรรยากาศนะบรรยากาศคลองโอ่งอ่างย่านสะพานเหล็กค่ะ
ตอนนี้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่นะคะ
มีการประดับประดาษไฟยามค่ำคืนแบบนี้คุณเห็นไหม
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
มันดูสวยงามผิดหูผิดตาแตกต่างไปจากเดิมแบบมากเลยอะค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นถนนคนเดินคลององค์อ่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ดีเมื่อวานผมเห็นคนไปพายเรือนะ
เออนี่นี่ไงมีกิจกรรมทางน้ำด้วย
โดยมีประชาชนนะคะไปสนใจสนใจไปร่วมพายเรือพายคายักษ์
เรือคายักษ์แบบนี้นะคะแล้วก็เล่นซับบอร์ดพายเรือแบบชิล
ชมบรรยากาศสวยสองฝั่งคลองประวัติศาสตร์นะคะ
จากคลองบางลำพูถึงคลองโอ่งอ่างระยะทาง หก กิโลเมตร

ใครที่สนใจนะคะสำหรับกิจกรรมดีแบบนี้นะคะ
สามารถนำเรือคายักษ์มาพายเล่นเที่ยวชมความงามได้เลยค่ะ
ส่วนใครที่ไม่มีเรือทำไงอะอดใจรอค่ะอีกไม่นาน
เพราะว่าทางกรุงเทพตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดหาเรือมาให้บริการนักท่องเที่ยว
ส่วนถนนคนเดินประชาชนเข้าไปเดินได้เลยค่ะ
ไปเที่ยวชมได้นะคะเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม แน่ ดีดี ขยายให้มันเป็นซัดเยอะๆแล้วกันนะ
แบบนี้นะ ตามคลองต่างๆจะได้น่าท่องเที่ยวกัน นะครับ ค่ะ ครับ